ส่วนวงการภาพยนตร์ไทยในบ้านเราก็ฮอตฮิตกระแสดีไม่มีตกเลยนะคะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รักคือในเมืองไทยบ้านเราเนี่ยกระแสสาไปแล้ว
เพราะว่าเข้าฉายไปสักพักนึงแล้วแต่ว่าพอเอาไปฉายที่ต่างประเทศเนี่ย
โอ้โหกระแสยังดีอยู่เลยยังฮอตสุดอะไรสุดนะคุณ
เพราะว่าแฟนคลับชาวไต้หวันเนี่ยนะคะถึงแม้จะเจอกับพายุเนี่ย
ก็ยังฝ่าพายุไปให้กำลังใจเธอ
โชคดีนะคะที่เจอแค่หางพายุไต้ฝุ่น

มีแหวนถูกต้องเขามีแหวนคู่
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะใช่แหวนคู่แทนใจหรือเปล่า
ดีค่ะดีค่ะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่หลายประเทศเขาเข้าใจหนังเรื่องนี้ค่ะ
เหมือนแบบประเทศเอเชียด้วยกันความเป็นพี่เป็นน้องมันเหนียวแน่นนะคะ

เป็นประสบการณ์ใหม่แบบสุดหนูไม่เคยไปนั่งแล้วก็สัมภาษณ์แบบ
ก็สนุกดีประสบการณ์ใหม่มาก
มีบางชิ้นที่เหมือนเราไปต่างประเทศเราเห็นว่าอันนี้น่ารักก็เลยซื้อไปฝาก
แล้วมันเคยมีการซื้อแหวนแลกกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดเราซื้อแหวนให้เธอ
ยนตร์เนี่ยนะน้องพี่ที่รักแต่ว่าถ้าพี่แบร์บอกน้องยายาที่รัก
นี่มันคุมเคลืออยู่นะสถานะของคู่นี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเมื่อไหร่จะยอมใจอ่อน
เปิดปากบอกกับพี่กันสักทีหนึ่งนะคะ